คุณคะมาต่อที่ข่าวนี้กันดีกว่าค่ะถ้าทางเด็กคนนี้จะแข็งแรงแน่นอน

น้องมาอยู่นะคะโอ้ยเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะ
ล่าสุดนะคุณอ้ำพัชราขอเปิดบ้านนะ

คุณอ้ำพัชราภาขอเปิดบ้านค่ะคุณ
ให้แก๊งเพื่อนๆนะแล้วก็เออน้องนี่น้องมายูค่ะแขกคนสำคัญเลยนะ
มาโชว์นี่ลีลาว่ายน้ำเด็ดจริงนะคะ

แต่ความสนุกล้วนเลยค่ะคุณค่ะ
ก็เพราะว่านางเอกนะคะไม่ได้เล่นแค่น้ำชิวสวยนะคะ

เพื่อสร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสนุกให้กับหลานสาวด้วยค่ะ
ซึ่งจะจัดเต็มขนาดไหนเรามีคลิปมาการันตีค่ะคุณ

นี่สนุกสนานอยากจะเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนอยากจะไปเล่นด้วย
คิดว่าจะได้ดูคุณอ้ำใส่ชุดบิกินงบิกินี่
มายูสนุกสุดๆ ได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆแม่ มายูครื้นเครงมากเล่นใหญ่กว่าทุกคน จนทำให้น้าอ้ำเนี่ยต้องเล่นใหญ่กว่าค่ะน้าอ้ำอยากให้มายู happy ลงทุนทุ่มสุดตัวยิ่งกว่างานโชว์ตัวโหนสลิงตีลังกาอีกนะคะ
คนรักมายูนะคะ มายูก็รักทุกคนค่ะ สนุกมากวันนี้ค่ะ น่ารักจริง
ใช่ค่ะคุณเดี๋ยวนี้มายูเก่งแล้วนะกระโดดน้ำเล่นน้ำ
ที่สำคัญไปโรงเรียนคลิปล่าสุดไม่ร้องไห้แล้วนะคะ
เดินลากกระเป๋าต๊อกนี่น่ารักคนเก่งค่ะ